คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ที่หน้าออฟฟิศไทยรัฐทีวีค่ะ
รถบัสคันที่สองมาจอดรอแล้ว

เขาไปพากันขอโชคขอลาบกันนะคะ

ทีนี้ไปที่จันทบุรีค่ะที่อำเภอขลุง

การขอเลขเด็ดต้นตะเคียนที่ยังมีชีวิต
และลำต้นที่ยังสมบูรณ์อยู่นี้
เขาจะไม่ใช้แป้งโรยนะ
เนื่องจากจะทำให้ต้นตะเคียนเกิดความเสียหาย
วิธีคือง่ายมากไม่เปลืองเลยค่ะ

เอามือไปลูบถูเบา
เดี๋ยวก็เจอสิ่งที่อยากจะได้

จากนงจากน้ำก็เอาอะไรแป้งไปถูได้
แล้วถ้าเขาบอกว่ารูปเนี่ยถูเนี่ย

เพราะถ้าทำแรงเปลือกไม้ก็จะหักอีก

ไปกันต่อที่วัดเจริญราชรังสรรค

ขอโชคลาภแล้วก็ส่องหาเลขจากเรือโบราณทั้งหกลำ

โดยเรือห้าลำเนี่ยขุดเจอข้างบ่อทรายริมแควร์ฮานุมาน
เชื่อว่ามีอายุกว่าสองร้อยปีครับ
ส่วนเรืออีกลำเนี่ยถูกนำมาจากจังหวัดสะแก้ว
ซึ่งเป็นเรือลำที่ยาวที่สุดยาวแปดเมตรเก้าสิบเซนติเมตร
ส่วนอีกห้าลำเนี่ยยาวสัก เจ็ดถึงแปด เมตรได้นี่แหละฮะ
สำหรับผู้ที่หวังโชคลาภนะครับต้องจุดทูบเจ็ดดอก
เพื่ออธิษฐานขอพรแล้วจากนั้นก็เอาแป้งฝุ่นเนี่ย
ไปโรยบนเรือแล้วก็ลูบถูนะครับเพื่อหาตัวเลข
คนไหนตาดีก็เห็นบอกว่าโอ้โหเห็นสามตัวเลยนะฮะ
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าก็เอาลอตเตอรี่ไปวางขายในวัด
กันเป็นจำนวนมากเลยครับ อืมนะฮะไม่ต่างกันกับที่วัดกลางบางพระ
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะชาวบ้านกับนักเสียงโชค
ก็พากันไปไหว้ขอพรหลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปาง
มารวิชัยความสูงสามสิบเมตรนะแล้วก็ไปกราบศักระสรีระสังขาร
หลวงพ่อพุทธอดีตท่านเจ้าอาวาสนะชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ไปกราบไหว้
ก็สมหวังดั่งคำอธิษฐานกันไปนะครับนอกจากนี้ชาวบ้านยังไปส่องหา
เลขเด็ดจากต้นตะเคียนอายุกว่าหนึ่งร้อยปีครับมีชื่อว่า
ตะเคียนเงินกับแม่ตะเคียนทองความยาวสิบห้าเมตรนะฮะทุกคนก็ มาขอโชคลาภกันแหละนะ
จากต้นตะเคียนตอนนี้กลายเป็นสีขาวโพนหมดแล้วมีฝุ่นแป้งเต็มไปหมด
ชุดทงชุดไทยมานะครับนางสมรอายุห้าสิบปีเป็นเจ้าของสวนดอกไม้
เขาชวนเพื่อนไปไปขอโชคลาภนี่หาเลขเด็ดกันแล้วก็
ก็มีแผงคนขายเนี่ยโชว์ให้แบบนี้เออเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ

ไม่รู้อันไหนดีอันไหนไม่ นั่นน่ะสิ
อันไหนโดนอันไหนไม่โดนก็ไม่รู้นะอ้าว
ไปกันต่อค่ะที่วัดภูตภาวทองนะคะ
อยู่บนเทือกเขาภูพานที่จังหวัดอุดรธานี
จุดนี้คนที่อยากได้โชคได้ลาบ
เขาจะไปกราบไหว้เจ้าปู่มุจรินนาคาราชค่ะ
นอกจากนี้มีต่อตะเคียนพันปีด้วย

ส่วนเมื่อวานนี้คณะของน้องอ้ำธิดานาคี
เขาเอาต้นเงินมาถวายนะคะมาร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถ
เงินที่เขาเอามาถวาย หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบแปด บาทค่ะ
อกจากนี้มีการทำพิธีก็คือการรำถวายแก้บน
รำครึ่งชั่วโมงเลยนะนานเลยนะ
จากนั้นน้องอ้ำค่ะเขียนเลขเด็ดบนกระดาษนะคะ

คล้าย เลขที่ ลำดับที่สาม ลุ้นตัวเองหมดแล้วเธอโอ้โห

ดับลำดับที่สามของตัวเลขนั่นแหละ
ก็แล้วแต่ใครจะเห็นนะคะถ้าเห็นอย่างอื่นก็ว่ากันไปนะคะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่จะใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเก็บภาพเอาไว้
แล้วค่อยเอาไปดูที่บ้านแล้วค่อยคิดว่าเอ๊ะสิบหกมีนาคมนี้จะเอาเลขอะไรดีนะคะ
รอฟังนะครับที่วัดกุฎแห่ธรรมวิเวกนะครับ
อำเภอพิบูรณรักษ์จังหวัดอุดรธานีมีชาวบ้านไปว่า
ไหว้ขอโชคลาภจากรูปปั้นปู่ชีปะขาวแล้วก็รูปปั้นหลวงพ่อพิบูลนะครับ
ที่ชาวบ้านเนี่ยให้ความเคารพสัทธากันซึ่งบรรดานักเสี่ยงโชคให้ความสนใจส่องหา
เลขตามปากตามดวงตาของรูปปั้นจราเข้ที่อยู่หน้าสารกาประเรียนนะครับ
ส่วนเลขดังที่ขายดีในงวดนี้ ย้ำนะว่าพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เขาบอก
ผมไม่ได้ใบ้ในข้อที่จริงคือที่นั่นเขาขายดีก็มี
นะและที่สำคัญคือแทบจะไม่เหลือขายแล้วนะครับ
ช่วงนี้เนี่ยวัดกำลังก่อสร้างซุ้มประตูวัดสาราปฏิบัติธรรม
รวมถึงปรับปรุงสารากาประเรียนแล้วก็อาคารต่างนะครับ
ภายใต้เงินบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธา สิบห้า ล้านบาท
คาดว่าสี่เดือนก็จะก่อสร้างแล้วเสร็จครับ

พาคุณผู้ชมไปที่บ้านของคุณลุงคนหนึ่งเขาชื่อว่าคุณลุงแจ้ง
ชื่อจริงคือสมเกียจบริบูรณ์อายุห้าสิบห้าปีแล้วคุณผู้ชม
คือที่บ้านของคุณลุงคนนี้นะอยู่ในพื้นที่ตำบลศรีบัวทอง
อำเภอแสวงหาที่อ่างทองก็มีการทำบุญเลี้ยงพระอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้าของร่าง
เพราะอะไรเขาไปขุดพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณรวมเก้าโครงด้วยกัน
ห่อเอาไว้ในผ้าเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยข้างๆเนี่ยครับนะฮะอายุเขาคาดการณ์ว่า สามพัน ปี
ไปเจอกลางทุ่งนาแล้วก็นำมาห่อเอาไว้มัดเชือกอย่างแน่นหนาแล้วก็มาเก็บไว้ที่บ้าน
ลุงแจ้งก็ยังมาเก็บไว้ที่บ้านนะฮะโครงกระดูกมนุษย์ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะ
ลุงแจ้งบอกว่านอกจากโครงกระดูกมนุษย์โบราณแล้วเนี่ยยังไปพบซากฟอสซิลขวานหินแล้วก็เครื่องปั้นดินเผาอีกมากมายเนี่ย
เต็มไปหมดเลยครับแถมยังเห็นตัวเลขจากเครื่องปั้นดินเผาอีกด้วยนะครับ
ชาวบ้านรู้ข่าวก็เลยต้องไปทำบุญที่บ้านคุณลุงแจ้งแล้วก็ไปส่องหาจากเครื่องโบรมโบราณต่าง

แต่ว่าอย่างไรก็ตามแล้วของโบราณแบบนี้

แล้วก็นำไปเป็นสมบัติของชาติต่อไปนะครับ